ประเด็นใหญ่ดูคดีใหญ่ที่เราตามกันมาต่อเนื่อง
แล้วก็ขึ้นพาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ด้วยนะคะ

พ่อน้องหญิงร้องกองปราบปูพรมเดินค้นอาวุธสังหาร
ครับก็เป็นคดีใหญ่ที่เราต้องตามติดต่อเนื่องนะฮะ

นายอัชริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยากรรมเนี่ยนะคะ
บอกว่าคดีนี้น่าจะมีเงื่อนงำแน่นอน
เพราะว่ามีการติดสินบนเจ้าพนักงาน
เพื่อที่จะบิดเบือนคดีค่ะ
โดยทางด้านประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
คือนายอัชริยะพร้อมกับครอบครัวของน้องหญิง
หรือว่านางสาวนรีการยาวิราชเนี่ยนะคะ
ก็ได้เดินทางมาที่กองบังคับการปราบปราม

จะเอาผิดกับนายสุรพลดาราคำ
ในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาค่ะ

บอกว่าจากการรายงานผลชนะสูตร
ของแพทย์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
มีการรายงานผลชนะสูตรศพเบื้องต้นของน้องหญิง
ให้กับทางด้านพันธ์ตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ทราบ
บอกว่าพบศพของน้องหญิงมีรอยคือกระโหลก

แล้วลักษณะเหมือนกับโดนเป็นวัตถุทรงกลมกระทบสองครั้ง

แล้วก็รอยกระโหลกแตกเป็นรูปใยแมงมุม
ตรงนี้เป็นการเล็งเห็นผล
การตั้งใจที่จะฆ่าน้องหญิงให้ตายโดยเจตนา
ทีนี้ทางครอบครัวก็ได้เห็นภาพตรงนี้

ก็เลยตัดสินใจว่ายังไงก็ตาม
นี้เลยต้องเดินทางมาแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับนายออฟนะคะ โดยข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาเนี่ยคือแจ้งนายออฟคนเดียวนะ ส่วนเป็ดกับท็อป ครับ

ทางสพบังปะอินก็แจ้งข้อหา
คือเป็นผู้สนับสนุนกักขังหน่วงเหนียว
ให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บถึงแก่ความตาย

ไปเข้าพบกับพันธ์ตำรวจเอกสุวัสดิ์แสงนุ่ม

แจ้งข้อหาเพิ่มนายอ๊อฟสุรพลนะครับ

ส่วนนางสาวเป็ดแล้วก็นายท็อปเนี่ย

ขอให้เป็นหน้าที่ของสพบางปะอิน

สนับสนุนกักขังหน่วงเหนียวต่อไปหรือไม่
ก็ตอนนี้การตามตัวนายท็อป
นายเชียบอกนายท็อปหลบหนีไปแล้ว
ดังนั้นขอให้ตำรวจตามตัวมาให้เจอ
จะได้รู้จะได้สอบปากคำนายท็อปด้วยนะครับ
ค่ะแต่ก็คาดว่าจะมีการออกหมายจับเร็วนี้เนี่ยแหละค่ะ

นะคะ คนเดียวคนเดียว

คือในคดีอาญาเนี่ยคนที่ทำผิดต้องเป็นคนเดียว
เพราะอ๊อฟที่อยู่กับน้องเขาคนเดียว

กักขังหน่วงเหนี่ยวทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บถึงแก่ความตาย
ส่วนทางด้านของคุณพ่อของหญิง

ที่ผู้ใหญ่รับหรือคดีนี้ขึ้นมาทำใหม่
ซึ่งการเดินทางมาแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับนายออฟนั้น
ก็ถือว่าได้รับความเป็นธรรมในระดับหนึ่ง
แต่ก็อยากให้คดีนี้คลี่คลายโดยเร็ว
แล้วก็ลงโทษคนร้ายได้ในที่สุดนะครับ ต้องการให้แบบว่าให้เขาเข้ามาคือจับตัวเขาให้ได้ก่อนอย่างเงี้ย
ส่วนคำถามที่ว่าคดีนี้จะเกี่ยวข้องกับ

นายอาชียะก็บอกว่ากองบังคับการปราบปราม
กระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย
หรือว่าบกปคมจะสืบสวนในประเด็นนี้เอง

โดยลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นคนขับรถเทลเลอร์

ที่มีการนัดซื้อขายบริการทางเพศกัน

ใช่ค่ะก็ข้อมูลนี้ก็สอดคล้องกับ

แต่อย่างไรก็ตามจะต้องมีการจัดเจ้าหน้าที่เนี่ย
ลงพื้นที่ตรวจสอบในประเด็นนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็คดีค้ามนุษย์เป็นเรื่องของการแสวงผลประโยชน์ในเชิงทรัพย์สิน
คือหมายความว่าก็จะต้องนำตัวผู้เสียหาย
มาเป็นเครื่องมือเพื่อนำไปสู่การค้าประเวณี
ดังนั้นตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีมูล
ทางด้านบกปคมบอกว่าจะไม่นิ่งนอนใจเลย
แต่ยังไงก็ตามต้องมีการขยายผลเพิ่มค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นส่วนของญาติหรือว่าเพื่อนของผู้เสียชีวิตนะคะ

อกจากนี้นะครับนายอาชียะยังได้ให้ข้อมูลล่าสุดกับผู้สื่อข่าว
อ้างว่าเรื่องนี้เริ่มมีเงื่อนงำแล้วนะครับ
เพราะว่ามีการติดสินบนตำรวจเพื่อให้เบี่ยงเบนคดี
โอ้โหนี่นายอาชียะกล้าออกมาพูดแบบนี้ออกมาแฉแบบนี้เลยนะครับ
แต่ว่านายอาชียะบอกว่าไม่ขอเอ่ยนามว่าเป็นใคร
ด้วยตัวเองครับ ฟังเสียงนายอาชริยะที่ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้นะครับ
เรามีข้อมูลเรามีหลักฐานเรามีพยานยืนยัน
ซึ่งจะมีการดำเนินคดีกับผู้กำกับบางปะอินใน
ดาห์หน้า หลักฐานในส่วนนั้นมามอบให้ตำรวจด้วยไหม

มันไม่เกี่ยวกับปังเนี่ยเราเราจะฟ้องศาลเอง
ซึ่งหลังจากตอนเช้านะครับที่ทางนายอาชียะแล้วก็คุณพ่อของน้องหญิง

ก็เดินทางต่อไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อขอเข้าพบกับพลตำรวจเอกศีวราบรังสิภามนกุล

กำลังเรียกเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายประชุมความคืบหน้าของคดี
ก็นี่แหละครับเป็นภาพนี้นะครับ เพราะว่าในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผบตรเนี่ยเป็นประธานประชุมเจ้าหน้าที่ชุด
กรณีการเสียชีวิตของนางสาวนรีการหรือว่าหญิง
โดยให้เจ้าหน้าที่ในรายงานผลการสืบสวนสอบสวน

และผลการสั่งการในประเด็นต่างที่ยังเป็นที่สงสัย
วิเคราะห์พยานหลักฐานที่เก็บได้ในที่เกิดเหตุ
เพื่อให้เป็นหลักฐานในการมัดตัวผู้กระทำความผิดนะครับ
โดยพลตำรวจเอกศีวรายังสั่งการให้แต่ละฝ่าย
หารายละเอียดจุดเชื่อมโยงของหลักฐานที่เก็บมาได้
เพื่อให้ทุกประเด็นที่ยังสงสัยกระจ่างชัดที่สุด
ต้องตอบคำถามของสังคมให้ได้
แล้วก็เน้นย้ำนะครับว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายทุกประเด็น
ต้องมีผลทางวิทยาศาสตร์ในการรองรับนั่นเองนะครับ
หลังจากที่มีการประชุมเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
พลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามนกุลบรองพบตร.

บอกว่าคดีนี้เป็นคดีที่ยังสอบสวนไม่เสร็จสิ้น
คงตอบคำถามเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ
ยืนยันว่าได้บูรณาการการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกหน่วย
ไม่ว่าเป็นตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
กองปราบปคมพิสูจน์หลักฐานแล้วก็แพทย์
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียชีวิต
ขณะนี้ผลการตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์
แพทย์ยังไม่ออกมายังไม่ออกมาอย่างเป็นทางการ
มีเพียงผลการตรวจสอบพยานแวดล้อม

ดังนั้นจะดำเนินการแจ้งข้อหาตามพยานหลักฐานที่มีอยู่ก่อน
จึงมีพยานหลักฐานทำให้ทราบว่าคดีดังกล่าวนี้

ก็มีหลักฐานเอามาประกอบการพิจารณาคดีนี้เนี่ยสองจุด

ว่านายออฟมีการจอดรถเทรลเลอร์แล้วก็ยืนปัสสาวะ
หลังจากนั้นห่างไปอีกสักสามร้อยเมตร

แล้วตรงนั้นมันมีพวกร่องน้ำมันมีพวกย่าต่างปกคลุม
ทีนี้แหละคุณผู้ชมก็ต้องไปสืบหากันต่อพวกอาวุธต่าง
ที่อาจจะใช้ในการก่อเหตุนั่นเอง
ใช่นะครับแล้วก็เรื่องของการค้นหาวัตถุพยานต่าง

กางเกงชั้นในของหญิงหายไป
พลตำรวจเอกศีวราก็บอกว่าตอนนี้ก็ให้เร่งรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบถ้วนนะครับ
ให้รวบรวมพยาหลักฐานเหล่านี้ให้ครบกำหนด
ให้แล้วเสร็จก่อนครบฝากขังผลัดที่สองวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะครับ
แล้วก็เรื่องของการผ่าชนะสูตรครั้งที่สองศพของหญิง
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ก็พลตำรวจเอกศีวราบอกว่าไม่จำเป็น
เพราะว่าสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรม

คาดว่าจะทราบผลภายในเดือนนี้
จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องนำศพ
ไปผ่าที่แพทย์นิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจอีกนะครับ
พลตำรวจเอกศีวรายังกล่าวถึงกรณีที่นายอาชียะ
ออกมาให้ข้อมูลว่าสาเหตุที่คดีนี้ไม่คืบหน้า
เพราะเจ้าหน้าที่รับสินบนสามแสนบาทจากผู้ต้องหา
เรื่องนี้รองพบตรว่าไงรู้ไหมคุณ
บอกว่ายังไม่ทราบข้อมูลเรื่องนี้
ก็ได้มอบหมายให้ตำรวจปฐุมธานีและพระนครสิทธิยา

ก่อนหน้านี้ถือว่ามีการสั่งย้ายข้าราชการตำรวจไปบ้างแล้ว
เนื่องจากการทำงานไม่เป็นไปตามระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ก็จะพยายามตรวจสอบให้เสร็จสิ้นนะครับและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เมื่อวานนี้รองพบตรย้ำเรื่องของการให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายโดยตลอดนะครับ

คือเมื่อวานพอมีการตรวจสอบ
แล้วก็ลงไปในจุดที่เกิดเหตุ
ไปตรวจสอบไปค้นหาอาวุธเนี่ยนะคะคุณผู้ชม

อย่างที่บอกว่าพอมันมีร่องน้ำมีย่าต่างปกคลุมข้างทางแบบนี้
เขาไปเดินเลยนะเจ้าหน้าที่ไปเดินค้นหา
ใช่เมื่อวานหากันอยู่สักสองชั่วโมงได้

ทีนี้ไปเจอค่ะเป็นท่อนไม้ประมาณสักเมตรหนึ่ง
แต่ว่าท่อนไม้นี้มันเปื้อนโครนอยู่
ก็เลยต้องเก็บท่อนไม้นี้เอาไว้เป็นหลักฐาน
เพราะว่าก็ยังไม่ได้ยืนยันไงคะว่านายออฟ
จะมีการทิ้งอาวุธเอาไว้บริเวณตรงนี้หรือเปล่า
แต่ยังไงก็ตามตอนนี้ต้องหาทั่วบริเวณเลย
คือบนบกก็หาในน้ำก็หา
ส่วนค้อนที่บอกว่าอยู่บนรถเทรลเลอร์

ว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงบ้าง

เมื่อวานนี้ทางด้านของรักษาการ
ภูมิกับสพบางปะอินจังหวัดพระนครสิทธิยา

ก็เรียกพยานที่เป็นกลุ่มเพื่อนที่นั่งโต๊ะ
ร่วมดื่มกินกันกับนายออฟและน้องหญิง
ภายในสถานบันเทิงชื่อดังย่านพระอินราชา

เพื่อที่จะคลี่คลายคดีการเสียชีวิตครั้งนี้ให้ได้นะครับ

ตำรวจนำตัวนายยุทธพงศ์ไกยะโสอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
แฟนของนางสาวสิรินาทหรือว่าเป็ด
เนื่องจากนายยุทธพงศ์เป็นเจ้าของรถพลิกอัพที่มาด้วยกัน
เรื่องต้นคาดว่าน่าจะมีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ด้วยนะครับ
นายยุทธพงศ์ก็คือท็อปนั่นเอง
เพราะตอนแรกชื่อท็อปชื่อท็อปออกมา
ขณะนายอาชียะยังบอกเลยว่าท็อปเราไม่รู้จักชื่อจริง

แต่ตอนนี้ถ้าตำรวจไปนำตัวนายยุทธพงศ์มา

ใช่ค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็กันตัวนายท็อปเอาไว้เป็นพยานด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้เราต้องตามกันต่อเนื่องแบบทุกวันเลย
เพราะว่าความคืบหน้ามันก็มีเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยด้วยนะคะ
ใช่ครับยังต้องค้นหาสาเหตุการเสียชีวิตกันต่อนะครับ